รับกระเภาบาลไปต่อเกี่ยว
ใครจะรับรับกระเภา
คือไม่ไอคนที่ทะเลาะกับเขาอะ
คือเขาไม่เกี่ยวเขาเป็นคนมาเช่าตรงนู้น
จอดติดบ้านนู้น แล้ว ตัว
ก็บอกว่าให้ไปจอดที่อื่น นะแล้วก็ ไปทะเลาะไปยืนด่าอะไรก็ไม่รู้
แล้วสักพักบ้านนั้นเขาก็ออกมา เอาป้ายมาเขียนไปเขียนติดบ้านเขา
ไปเขียนว่า ว่าอะไรอย่ามายุ่งอะไรทั้งน้องเนี่ย
ห้ามมาจอดตรงนี้ตรงนี้ คือเป็น ที่ของเขาหมายถึง
หมายถึงคนชนกับบ้านหลังนั้น ใช่

แล้วทีนี้แล้วบ้านหลังนี้เคยไป
บ้านหลังนี้เขาไม่เคยยุ่งเขาก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ย
ตั้งแต่มีปัญหากันเรื่องนั้นเขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่ยุ่ง
ที่บอกว่าก็คือทะเลาะกันจนแบบว่าต้องลาออก
ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาออกกันเมื่อไหร่นะ
แต่ก็คือจะรู้ว่าเขาออกมาแล้วคนเนี้ย
คนที่ตายเนี่ยเขาออกมาแล้ว
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาออกมาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ก็คือทะเลาะกันแรงคือเท่าที่ได้ยินมาคือทะเลาะ
ตอนแรกที่เขาคุยกันว่าเออเขามีการทะเลาะกันรุนแรงตรงช่วง

มีไม่มีก็คือปากเสียงเฉย

เห็นกับพูดกันแล้วมีมียืนทะเลาะกันอะมียืนพูดพูดกันอะ
หนูถามหน่อยอย่างอย่างเวลาเราควบคุมกันในหมู่บ้านอะ
มันจะมีเรื่องอะไรที่น่าทะเลาะกันได้บ้าง
ช่วงนั้นมันจะมีการเกี่ยวกับลูกระนาดด้วยมั้ง
แล้วก็เรื่อง แต่ก่อนอะหมู่บ้านนี้มันจะคนไม่เยอะ
คือมันก็จัดการง่าย แต่ตอนนี้มันเป็นมันมีคนที่ว่า
ไม่ใช่เป็นคนที่เข้ามาเช่าไง มันก็เริ่มเยอะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการจอดรถ มีการร้องเรียนกรรมการหมู่บ้าน
ว่าก็คือคนนอกเข้ามาแล้วมาจอดรถบางที เด็กมันอยู่เยอะอะไรเยอะ
เขาก็เลยมีนโยบายเนี่ยมาสร้างโรงอำนาจอะไรกันเนี่ย
นั่นแหละ แล้วก็แต่ก่อนอะสระว่ายน้ำอะมันไม่มีคนไม่มาเล่นเยอะ
ตอนนี้คนนอกเข้ามาเยอะ แล้วการจอดรถของสระว่ายน้ำอะ
มันจะเลยมาบ้านแถวนี้หมด มาเลยแถวเนี้ยจะโดนคนที่มาเล่นน้ำมาจอดเต็มไปหมดเลย อ๋อ

แล้วบางคนเขาเข้าบ้านไม่ได้เขาก็ไปร้องเรียน
ก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบอาจจะแบบลา

แล้วก็บวกกับก็คือขี้เกียจถกเถียง เออขี้เกียจมีปัญหาขี้เกียจ
แล้วลามมาถึงบ้านนี้ก็ไปจอดข้าง
บ้านที่ ข้างบ้านเจ้านายแก

แล้วเรื่องของข้างบ้านกันโดยตรงอะมีไหม

จะมีก็แบบเจาะแจ๊กันคือเอาเรื่องเก่ามามาผสม
ไม่ถ้าเป็นบ้านบ้านเนี่ยบ้านบ้านสีฟ้ากับบ้านฝั่งตรงข้าม
กับลุงกับยายนะลุงกับยายนะ ไม่มี

เรื่องอะไรอะ คือนอกจากที่ทะเลาะกันเรื่องกรรมการแล้ว

เราก็ต่างคนต่างแบบอันเนี้ยเวลา
เพราะว่าพี่คนตายนานๆเขาจะมาที
เวลาเขามาเจอแล้วก็ไม่พอใจ
แล้วก็ มองหน้ากันมั่งแล้วก็ทำ
อย่างนี้อย่างนี้ยังจะนั่งแล้วเวลาเดินนะ อ่า

เออใช่ใช่เห็นบอกว่าพี่บ้านหลังเนี้ย
พี่คนที่เสียนะ แกไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด อืม ใช่

คุณเห็นไหมเห็นหน้ากัน อาจจะ
ทำอะไรนะในบ้านกระแทกใส่แล้วทำนองนี้
หรือเปล่าเออเพราะว่าตอนที่
ซึ่งในคลิปผมก็จะรู้ว่าเขาเดินออกมาจากบ้าน
มันมีปัญหากันในบ้านอะเหมือนเขาทำ
อะไรกันในบ้านอะอาจจะทำแบบกระแทกกันใส่ในบ้านแล้วอะ อาจจะเป็นเอออาจจะทำเสียงดังใส่อะเพราะว่า แกเดินออกมาปั๊บพี่ผู้ชาย เสียงดังโวยวาย
เขาก็ยืนมองหน้าเลยแสดงว่าต้องมีอะไรอย่างนั้น
ทำอะไรในบ้านอาจจะอาจจะพูดลอยๆอาจจะพูดว่าอะไรออกมา
อืมแล้ววันที่เกิดเหตุล่ะคะ มีใครได้ยินไหม

ตกใจไหมอะทำไมเขาถึงทำกันขนาดนี้
ว่าพี่คนตายผมก็คุยกับแกบ่อยไง

แกเป็นคนดีแกเป็นคนดีแกเป็นคนที่แบบไม่ยุ่งอะ

ในซอยตรงนี้มีแต่มีแต่คนรักแกแล้วก็ไม่คือเสียดายแก
คนในซอยเนี่ยรักแกทั้งนั้นเพราะว่าแกเป็นคนที่เงียบ
เราก็เป็นคนที่ว่า แกก็อยู่ของแก
รักรถเช็ดรถล้างหน้าบ้านของแกแกก็ทำกิจการทุกวันแก
ผมก็ไปอันนี้ตั้งแต่แกเข้าอันนี้ผมก็ไม่ยุ่ง
อ๋ออาจจะเป็นอาจจะเป็นว่าคืออาจจะเคยแบบว่าโผงผางใส่กันแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า ใช่อาจจะมา
มันมีปัญหาตรงนี้มาก่อนแต่ผงผางเนี่ย
แต่ไม่ถึงกับว่าลงไม้ลงมืออาจจะเป็นคล้ายๆด่าทอกัน
แล้วคนที่เสียเนี่ยเคยแบบว่า นิสัยแบบโวยวายชอบ ตะโกนด่าก็ไม่ ไม่ไม่
ไม่ แกก็เห็นแกเงียบจริงๆคนนี้แกไม่ค่อยเงียบ

พอเขาไปอยู่ตรงไปทำงานต่างจังหวัดเขาก็ไม่มีเวลาเขาก็ขอ
ก็เบื่อขี้เกียจทะเลาะวุ่นวายด้วย

ต่อว่า บางอำนาจถ้าว่าเขาก็ไม่ยุ่งกัน มันก็ต่างคนต่างอยู่เขาไม่ค่อยสนใจกัน คือเอาง่ายๆคือชาวบ้านแถวเนี้ยคือไม่โอเคกับพี่คนที่ชนด้วยใช่ไหม ใช่ เขาไม่มีใครโอเค
เขาก็ชอบมาเล่นที่บ้านกับลูกสาวเนี่ย
สงสารแกเลย

คนที่เสีย คนเมียคนที่เสียนะ ใช่เพิ่งผ่าตัดสมองมาหน้าหน้า เพิ่งผ่าตัดสมอง

เขาเป็นเป็นโรคอะไรไม่รู้ผ่าตัดผ่า
ผมมองมายังไม่ถึงยังไม่ได้ปีนะ อ๋อ เนี่ยแล้วแกเครียดอย่างเงี้ยแล้วแกจะเป็นยังไงเนี่ย เห็นบอกว่าตอนที่ชนอะคือลูกนี่วิ่งมาตรงนี้เลย ใช่

ลูกร้องลูกยังไม่รู้รู้ว่า

คนเล็กใช่ไหม แต่ว่า คนโตอายุเท่าไหร่นะสิบเอ็ดอะไร นั้นรู้เรื่อง คนเล็กอายุเท่าไหร่นะคะ เด็กๆไหม ห้าหกขวบถึงไหม อืมเขายัง ไม่ สิบเอ็ดรู้ อืมก็

เพราะผมเคยเห็นแต่คนเนี้ยคนชื่อสิบเอ็ดเนี่ย อืม อ๋อ